ที่ระยองนี่ตกท่อเหมือนกันนะคะ

มันถูกทิ้งร้างแล้วฝาก็เปิดทางไว้แบบนั้นเป็นปีแล้ว
น้องกำลังจะกลับบ้านเดินอยู่พลุบล่วงลงไปเฉยเลย

เหมือนฝรั่งคนเมื่อกี้นี้แต่ไม่มีใครได้ยินน้องเหมือนกัน อ่า
ตะโกนก่อนแล้วเรียกก่อนแล้วนี่แผลถลอกเต็มตัวไปหมด ครับ
พี่เบิร์ตรู้ไหมว่าน้องทำไง น้องโยนกระเป๋าขึ้นมาก่อน ทำไงอะ
กะว่าจะมีคนเห็น ไม่เห็น โยนมือถือขึ้นมา อ่าไม่มี นั่น ครับ
ไม่เห็นสุดท้ายไปงมหาไม้ในท่อค่ะ
เอามาวางต่อต่อต่อกันแล้วปีนขึ้นมาเอง
โอ้โหสงสารมากครับนี่ค่ะน้องตกท่อริมทางที่ถนนท่อนี้ค่ะ
ดีข้างในมันมีไม้แล้วมันไม่ได้มีน้ำนะ
ไม่งั้นนี่ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ
คุณแม่ของน้องอะค่ะโพสต์เรื่องราวนี้ไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่า
ลูกชายตกท่อริมถนนสุขุมวิทย์ใกล้แยกขนส่งใหม่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
แล้วก็แนบรูปภาพเมื่อสักครู่ที่เป็นรอยถลอกขีดขวนเป็นบาดแผลของลูกอะค่ะ
แม่บอกว่าหน่วยงานเจ้าของท่อนี่ช่วยรับผิดชอบหน่อยได้ไหม
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปเจอคุณแม่ของน้องแม่พามาดูบอกน้องมาดูนี่เลยนะนี่นี่
จุดตรงนี้เลยที่ลูกพี่ตกลงไปอะท่อกว้างหนึ่งเมตรลึกสามเมตร
แล้วปากท่อมันมีย่าเขียวเขียวคลุมไว้อย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเดินเดินแล้วไม่ได้ดูเนี่ย
เราก็นึกว่าเป็นพื้นไงก็ไม่เห็นว่ามีท่ออยู่ตรงนั้น
คุณแม่เล่าบอกว่าแม่เลิกงานมาถึงห้องพักตอนสองทุ่ม
เห็นลูกกลับมาบ้านแผลเต็มตัวเลย

ตกใจนึกว่าลูกรถล้มหรือว่าไปทะเลาะกับเพื่อนมา

ลูกบอกแม่ผมตกท่อผมตกท่อสามเมตรน่ะ แม่ก็เลยรีบพาลูกชายไปหาหมอนะคะ
ระหว่างทางเนี่ยผ่านจุดเกิดเหตุด้วยลูกชายก็ชี้ให้ดูบอกแม่แม่ท่อนี้แหละที่ผมตกลงไป
คุณแม่เลยบอกหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยหาฝาท่อมาปิดหน่อยได้ไหม
มันคงไม่ยากเกินความสามารถไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดเหตุซ้ำซ้อนอีกอะ

เสียงรถบนถนนดังลั่นเลย

โยนมือถือขึ้นมาก็แล้ววันนี้โชคดีมากนะมือถือยังอยู่อะ ครับ
ไม่มีคนเห็นค่ะน้องก็เลยบอกเอาวะก็ต้องช่วยเหลือตัวเองล่ะ
ดูสิหน้าจอพังเลยเห็นไหมเออน้องบอกต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วอะพี่
ผมก็เอาไม้ที่มันกองอยู่ในท่อมาวางเรียงแล้วไต่ไต่ปีนปีนขึ้นมา
กว่านาทีได้ผมถึงขึ้นมาได้แล้วก็เดินลากขากระเพลกกระเพลกตัวเองพากลับบ้านไปน่ะ ครับ
เมื่อเช้าทีมข่าวไปสำรวจจุดเกิดเหตุอีกรอบนึงนะคะชาวบ้านก็บอกว่าไอ้ท่อตรงเนี้ยเห็นว่ามันไม่มีฝาปิดมาเป็นปีแล้ว
ตั้งแต่มีการก่อสร้างถนน ชาวบ้านเองก็เคยหาแผ่นไม้มาปิดนะ แต่รถเหยียบก็พังหมด เอ๊ะมันอยู่ริมฟุตปาดเนาะเหยียบยัง ไงล่ะทีนี้ อ่าแต่เขาบอกรถเหยียบพังหมดเลย ตอนนี้เนี่ยก็มีการเอาแผ่นไม้กับยางรถยนต์มาปิดกั้นเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยแล้ว นายสุชาติชาวเศรษฐกุล อืม ฮะ
ผอแขวงทางการระยองก็มาดูจุดเกิดเหตุนะคะบอกว่าโอ้ยจุดนี้มันเป็นโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสาม แขวงการทางส่งมอบให้กับผู้รับเหมาแล้วก็กำชับไปหลายรอบแล้วนะว่าให้รีบปิดฝาท่อซะ ปีหนึ่งผ่านไปเอาเขายังไม่ปิดอีกแล้วเนี่ย ครับ อื
อ่าเดี๋ยววันนี้สั่งเร่งแก้ไขให้เสร็จเลยละกัน
แล้วเดี๋ยวจะประสานเยียวยาผู้บาดเจ็บให้ดีที่สุด
แต่น้องผู้ชายนี่ไม่รู้ฉีดบัตรทยักษ์หรือเปล่านะ